กลุ่มคนร้ายเข้าไปปล้นร้านทองในอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา
ความเสียหายแปดสิบห้าล้านบาท
น้ำหนักทองที่ได้ไปประมาณ สามพันสามร้อย บาทนี่เป็นน้ำหนักทองนะคะ
ก่อนหน้านี้ตำรวจดูจากพฤติกรรมแล้วสามารถคาดคะเนได้ว่า
เขาน่าจะทำงานเป็นทีมน่าจะมีประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คนนะคะ
แต่ว่าตำรวจบอกว่าการสืบสวนเน้นหลักฐานนิติทางทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นหลัก
จนนำมาสู่การออกหมายจับสองผู้ต้องหาในวันนี้ค่ะ
ที่สถานีตำรวจภูทรหนองจิกจังหวัดปัตตานีพลตำรวจโทรณสินผู้สาระ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าพร้อมด้วยพลตรีปิยพงศ์วงจันทร์
ผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี
ลงมาดูความคืบหน้าคดีที่กลุ่มคนร้ายนะคะ
มาพร้อมอาวุธสงครามปล้นร้านทองชื่อว่าห้างทองสุธาดา
อยู่ในจังหวัดสงขลาค่ะวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
เรื่องนี้พลตำรวจโทรณสินเปิดเผยว่า

เร่งสืบสวนหาพยาหลักฐานอย่างละเอียดรอบด้าน
โดยเฉพาะกล้องวงจรปิด
ทำให้ทราบว่าคนร้ายน่าจะมาก่อเหตุโดยรวมทั้งหมดนะคะ
ทำเป็นกลุ่มเป็นทีม สิบเจ็ดถึงยี่สิบ คน
ซึ่งแนวทางการสืบสวนเน้นการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อให้ได้หลักฐานที่ชัดเจนแน่นหนา
ยืนยันว่าจะไม่มีการจับแพะอย่างแน่นอนนะคะ
ล่าสุดบ่อแสคนร้ายที่ร่วมกันก่อเหตุเนี่ย
ชัดเจนแล้วสองรายและเตรียมรวบรวมหลักฐานออกหมายจับนะคะ

นายแวร์อูเซ็งดือราเห็ง
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับปวิอาญาคดีความมั่นคงสามคดีด้วยกัน

นายไซฟูนดินฮายีปูเต๊ะ
มีหมายจับปวิอาญาคดีความมั่นคงสี่หมาย

ก็ยังมีอย่างอื่นอีกที่มาประกอบ วันนี้สามารถระบุตัวคนร้ายได้สองคน
คนแรกคือคนนี้แวร์ฮูเซงหรืออะไร
แววเซ็งหรืออะไรเอง นะครับ อันนี้จากผลนิติวิทยา
ศาสตร์ล้วนๆนะครับที่เราทำงาน ในช่วงสองสามวันที่ผ่าน
หมายจับที่จะออกสองหมายเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าหลายคนสงสัยว่า
ทำไมบอกว่ามีตั้งยี่สิบคนในกลุ่มนี้ทำไมถึงออกแค่สอง
บอกว่าต้องการให้มีความแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของหลักฐานมากที่สุด
ตำรวจบอกขอทำงานระยะ เวลาหนึ่ง ใช่นะคะ จะ มาออกซีซัวไม่ได้นะ